เขาแชร์คลิปนี้เพื่อจะเตือนภัย
เพราะว่ามันประสบเหตุกับเขาเองนะครับ
เขาขับรถในช่วงกลางคืนที่ถนนเส้นเขาหินซ้อนสะแก้ว

เหมือนรถสองคันตีประกบเขา
และพยายามส่งสัญญาณให้เขาจอดรถ

คันหนึ่งขับมาเหมือนขวางด้านหน้าไว้
อีกคันขับมาประกบข้างของเขานะครับ

ซึ่งตอนนั้นเป็นทางมืดและเปลี่ยว

อย่าได้จอดโดยเด็ดขาด

ป้อมตำรวจจะดีที่สุดนะครับ

บริเวณเขาหินซ้อนสะแก้ว

ในคลิปเขาก็เลยเอาภาพเหล่านี้มาแชร์กัน
ถามว่าคนขับรถที่ประสบเหตุเนี่ย

คาดว่าน่าจะถูกปล้นครั้งนี้ไหม

เพราะว่าเขาพยายามที่ขับแซงรถสองคันนี้
จนสามารถหนีไปได้ที่สุดนะครับ

ชาวเน็ตก็แชร์เรื่องราวนี้เพิ่มเติมขึ้นไปเรื่อย
เพื่อเตือนภัยกันอย่างกว้างขวางนะครับ
โดยส่วนใหญ่เห็นว่าเจตนาเป็นมิจฉาชีพแน่นอน
เพราะมีความพยายามใช้รถขวางด้านหน้า

บางคนชมคนขับรถที่ประสบเหตุ
ว่าโอ้โหใจแข็งและมีสติมากที่ไม่จอดรถ
แล้วก็สามารถที่จะขับรถหลบหนีได้ทันนะครับ

ถูกไปเป็นหลักฐานให้กับทางตำรวจสะแก้วไว้แล้วนะฮะ
ก็ย้ำเตือนนะคะบางทีใช้รถใช้ราตอนกลางคืน
คือเราก็ไม่รู้หรอกว่ามิจฉาชีพจะมาในรูปแบบไหนบ้าง